ต่อกันเลยดีกว่าค่ะไปที่จังหวัดนราธิวาสนะจ๊ะ
ไปที่นี่จะพาไปหาของกินร่อยของกินเด็ดค่ะคุณผู้ชม
บอกเลยนะคะว่าไม่ใช่อร่อยอย่างเดียวนะคะอิ่มใหญ่จุใจ
ว้าว

เออเพราะว่าพิซซ่าถาดของเธอคนเดียว

แต่นี่คือโรตีพิซซ่าถาดยักษ์

เป็นแป้งโรตีคุณเห็นวิธีการทำของเขาไหม
คือเป็นโรตีแล้วเป็นพิซซ่าแล้วก็ถาดยักษ์ด้วย
ไอเดียสุดยอดเออไอเดียดีด้วยนะคะเจ้าของไอเดียนี้ก็คือคุณพี่
ผมชอบชื่อเขานะ ชื่อเขาเก๋นะคะเขาก็บอกว่าโรตีพิซซ่าของทางร้านเนี่ย

คุณดูสิดูขั้นตอนการทำแป้งของเขานะ
แป้งบางกรอบแล้วก็กรอบนอกนุ่มในด้วยนะคะ

เขาใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพแล้วก็พิถีพิถันทุกขั้นตอน
ส่วนซอสที่ใช้อ้าวบอกเลยจ้า
ปรุงสดใหม่ต่อวันทางร้านทำเอง
ตามสูตรเฉพาะของทางร้านที่จุจุจ้ะบอกไม่ได้

ใช่ค่ะเพราะว่าคุณพี่เอริกเนี่ยค่ะ
เคยมีประสบการณ์การทำพิซซ่ามาจากสวีเดนมาก่อน

ไม่ธรรมดาคุณดูการควงแป้งพิซซ่าของเขา
ที่เป็นเหมือนแป้งโรตีก็ไม่ใช่แป้งพิซซ่าธรรมดานะ
มันจะมีความแบบบางกรอบกว่าคุณคิดดูน่าทานมาก
ก็เลยเป็นสิ่งที่การันตีได้ว่ารสชาติโรตีพิซซ่าของเขา
ไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนะคะ
แถมยังสามารถเลือกพิซซ่าได้แบบสองหน้าเลย

ส่วนโรตีพิซซ่าถาดยักษ์จะขายในราคาแค่สองร้อยบาทเฮ้ย
ถาดเท่านี้สองร้อยบาท เฮ้ย ถูกมากเอาจริง สองร้อยบาท
อย่างที่บอกกินได้ทั้งตำบลทั้งอำเภอ
เออสองร้อยบาทเท่านั้นนะคะรายได้การขายนี่บอกเลยว่าขายดีมากนะ
วันหนึ่งขายได้ประมาณสี่ร้อยห้าสิบถาด ไปคำนวณตัวเลขกันเอาเองก็แล้วกัน สุดยอด
แต่ขายดีมากเลยก็น่าทานมากจริงนะคะ
ตอนนี้ก็ทางร้านเขาบอกเขาจะขยายสาขาเพิ่มเติมอีกสองสาขานะคะ

ที่หาดใหญ่ค่ะขยายเข้ามาที่หาดใหญ่กับที่สตูนนั่นเอง
ดีจังคนใต้ได้ทานของอร่อยนะ
สำหรับใครที่สนใจจะไปลิ้มลองความอร่อยนะคะ
ที่อำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาส
คือที่บาเจาะเนี่ยเป็นสาขาออริจินัล
ใช่แล้วแต่ว่าเดี๋ยวขยายสาขาไปที่สงขลาหัดใหญ่กับสตูนด้วย
แล้วร้านต้นตำรับออริจินัลอยู่ห่างจากโรงเรียนบ้านตันหยง

ร้านเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงถึง สี่ ทุ่มนะคะทุกวันพุธถึงอาทิตย์
แปลว่าปิดวันจันทร์และวันอังคาร

หรือติดต่อไปเลยหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนะคะ
หรือแวะเวียนไปอุดหนุนกันถึงที่เลยค่ะ
พิซซ่าเนี่ยแล้วยิ่งทำเป็นแป้งโรตีเนี่ย

ทำอะไร คือน้ำลายเอื้อกเอื้อกเอื้อก หิว